คุณแม่คนหนึ่งเขาอดรนทนไม่ไหว
โพสต์ในเฟซบุ๊กร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายหน่อย
ลูกชายอายุยี่สิบถูกคนร้ายเจ็ดคนรุมทำร้ายร่างกาย
บาดเจ็บสาหัสเนี่ยศีรษะต้องผ่าตัดสมองเลยเนี่ยเป็นรอยเย็บแบบนี้
แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยนะสิบกว่าวันแล้ว
ตำรวจไม่เคยติดต่อมาคดีก็เงียบไปหมดเลย
เขาก็บอกว่าอ้าวแล้วกลัวมันจะไม่คืบ
อืมคือมันจับมือใครดมไม่ได้เลยอะถูกต้อง
หัวอกคนเป็นแม่มันทำใจไม่ได้
ก็ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนี้เป็นคุณแม่เขาชื่อนรึชนนาคตะ
โพสต์เรื่องราวของลูกชายถูกคนร้ายเจ็ดคนรุมทำร้าย
ทั้งยิงทั้งกระทืบอะไรแบบนี้นะฮะสาหัสเลยต้องผ่าตัดสมอง
เขาก็เลยไปโพสต์ในเพจคนรักบางสะพานนะเป็นเพจของประจวบเขาแหละนะ
บอกว่าจนถึงตอนนี้คดีไม่คืบหน้าเลย
อยากให้สังคมเป็นกำลังใจให้น้องจับคนร้ายให้ได้ไว
คนเป็นพ่อแม่พอได้ยินคำว่าต้องผ่าตัดสมองมันใจสลายอะไรแบบนี้
แต่ก็โชคดีลูกสามารถกลับมาเหมือนเดิมได้
อำเภอบางสะพานน้อยที่ประจวบไปพบกับแม่ของผู้บาดเจ็บ

อายุยี่สิบปีนะฮะลูกชายถูกทำร้าย
นะก็โชคดีที่สามารถเดินเหินได้ปกตินะฮะลูกชายบอกว่าแผลที่ถูกทำร้ายเนี่ยเป็นอย่าง
ดูศีรษะเขาสิต้องผ่าตัดเนี่ยทีมข่าวก็ดูนะฮะเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่สิบห้า
พฤษภาคมเขาเนี่ยเพิ่งไปทำงานที่บริษัทโซล่าเซลล์ที่ปรานบุรีได้สามวัน
ไม่เคยรู้จักใครมาก่อนไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อนวันที่เกิดเหตุออกไปทำงานนอกพื้นที่
พอกลับมาสักสี่โมงห้าโมงเย็นหัวหน้างานโทรตามให้ไปหาที่หมู่บ้านจัดสรร
ซึ่งเป็นบ้านของหัวหน้านั่นแหละเพราะแกเนี่ยเห็นว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้าน
ก็เลยขับรถออกไปดูตามที่หัวหน้าบอกจากนั้นครับทำตามหัวหน้าบอก
แต่กลับถูกคนกลุ่มนั้นเนี่ยฮะยิงใส่สามนัดกระสุนไม่โดน
แต่มีคนอีกเจ็ดคนไปรุมกระทืบจนบาดเจ็บสาหัสถึงขั้นกับต้องผ่าตัดสมอง
กลุ่มเจ็ดคนที่มาตีน้องเนี่ยเป็นไงครับมันเข้ามายังไง
อันนั้นเข้าเข้าไปในซอยก่อนอืม
เข้าไปในซอยมันจะเป็นซอยถนนลูกรังอืม
ว่าตอนนี้นะตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะตำรวจท้องที่ไม่มีเดินทางมาสอบปากคำลูกชายเลยอยากให้คดีคืบอยากให้จับคนร้ายให้ได้อยากถามว่าทำทำไมสาเหตุเนี่ยทำเพราะอะไรเพราะลูกชายไม่มีเรื่องกับใครมาก่อน
คดีไม่คืบหน้าเลยค่ะไม่มีร้อยเวรไม่มีอะไรมาดูเลยค่ะไม่มีใครมาสอบปากคำเลยอยากให้คดีคืบหน้าอยากให้จับตัวคนร้ายได้จะได้ถามว่าทำเพื่ออะไรทำทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยฮะหัวอกคนเป็นแม่นะครับคุณแม่เขาก็ฝากบอกว่าหลัง จากที่เกิดเหตุเนี่ย ลูกชาย นอนอยู่ที่โรงพยาบาล ไม่มีใครมา เยี่ยม หัวหน้าคนที่สั่งให้ไปหน้าหมู่บ้านก็ไม่มาเยี่ยมแต่ก็ช่วยค่ารักษาทั้งหมดนะฮะถึงตอนนี้ลูกชายอาการจะดีขึ้นแต่ยังมีอาการชาปวดที่ศีรษะจากการผ่าตัดนะจากคนปกติก็ต้องกลายเปว่าใครเป็นคน ทำ ทำเพื่ออะไรทำสาเหตุ สาเหตุ มาจากอะไรอะค่ะ็นคนป่วยทั้งๆที่ลูกชายเป็นเด็กดีเวลาว่างก็เป็นจิตอาสาไปทำงานกู้ภัยช่วยคนอยากจะเรียกร้องขอความเป็นธรรมช่วย
ของคดีความให้หน่อยนะครับ